ก้าวเข้าสู่การชิงชัยในยกที่สี่ของ
มุมแดงคุณกอล์ฟส่วนมุมน้ำเงินคุณซิม
ขอโทษนะพอมีตังค์ก็ไปทำศัลยกรรมเหรอคะเนี่ย
แอร์มันเย็นค่ะ ฟันออกปากค่ะ
อ๋อ เหรอฮะ นี่เขาก็แต่งเหมือนกันนะ แต่งเป็นตู้ปันสุกนี่ไงยืนยิ้มอยู่เนี่ย เธอย้ายไปดวงใจแทบปน สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่า
คุณก๊อฟ และคุณซิม
ร้อง

องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่ง
ของคุณ

แล้วก็ถึงวันที่พวกเรารอคอยมาถึงกันอีกแล้วนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้นะครับ
หลังเคารพทงชาติแล้วสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันมาพบกับ
เหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตและพิธีกรรูปหล่อและก็สาวสวยทั้งสองคนนี้ได้นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
เป็นการประชันความแม่นยำในเรื่องของเนื้อเพลงครับ
บทเพลงลูกทุ่งโดยเราจะมีนักสู้สองคนนะครับ
จะขึ้นมาบนเวทีเพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับ
ถ้าหากว่าร้องถูกทั้งคู่เลยนะครับสองคนร้องไปจนถึงเพลงที่สิบยกที่สิบแล้วก็
รับไปเลยนะครับคนละหนึ่งล้านบาทรวมทั้งสิ้นเป็น
สองล้านบาท แจกเยอะแจกแน่นค่ะตั้งใจจะแจกกันไปเรื่อยนะคะ
ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยอยู่กันยาวไปเลย
เงินทองหายากแต่สำหรับเธอคนนี้ค่ะคุณป่า
ครั้งที่แล้วเกือบพลาดพังนะ ตามดนตรีดนตรีไปก่อน แล้วตาม เนื้อ จนทัน ดนตรีนี่ น่าจะไปถึงนครสวรรค์แล้ว รถลาน
เล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนาผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา

โอ้โหไล่งับไปจนถึงนครสวรรค์ได้
แต่ว่าคุณก๊อฟก็เนียนนะคะ
ก็ถือว่าทั้งคู่เนี่ยบอกได้เลยว่ายังไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะคะ
ก้าวเข้าสู่การชิงชัยในยกที่สี่ของมุมแดงคุณกอล์ฟ
แฟนนุ่มและลูกเขยที่แสนดีมุ่งมั่นปลดหนี้ให้ครอบครัว
ส่วนมุมน้ำเงินคือนักสู้สองสมัยคุณซิมแม่ค้าขายถั่วคนขยันขวัญใจสามี
มาเปิดศึกในยกนี้เพื่อชิงเงินทุนสะสม สี่หมื่น บาทกันครับ

แชมป์เราไปไหนแล้วแชมป์เราไปไหนแล้วคะ
อย่าบอกนะคะว่านี่คือคุณซิม ขอโทษนะพอมีตังก็ไปทำ คุณซิมฮะ
ยกรรมเหรอคะเนี่ย วันนี้มาในรูปแบบ
ไม่มีอะไรค่ะอยากแต่งเฉยเพราะว่าไปงานบางทีแขกเขาเคยเห็นเราแบบอย่างนี้ด้วย

แต่งเป็นตู้ปันสุกนี่ไงยืนยิ้มอยู่เนี่ย

แล้วก็น้องอันอันลูกสาวนะครับแล้วก็คุณแม่อุสาสวัสดีนะครับ

ทางฝั่งครอบครัวของคุณก๊อฟนะคะภรรยาคุณตาลนะคะ
คุณพ่อตาคุณตีนะคะคุณแม่ยายคุณแอดนะคะ

ครับ ก็มาร่วมเชียร์กันนะครับ
อย่างที่ทราบกันดีรายการของเรานี่ร้องได้ให้ล้าน
สมมุติว่าถึงเพลงที่สิบคุณซิมร้องถูกคุณก๊อฟร้องถูก
ผมประกาศว่าร้องได้
คุณซิมและคุณก๊อฟรับคนละหนึ่งล้านบาทอย่างนี้

ที่สิบนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งล้านบาท
คุณก๊อฟร้องได้ครับ
เหมือนไปดูตลกคาเฟ่อะไรประมาณนี้

ขยับมาค่ะคุณตู้ปันสุกมาทางนี้ค่ะ
ยกที่สิบนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งล้านบาท

ร้อง ได้ครับ

พลิกชีวิตหรือยังตอนนี้ดีขึ้นไหมในความรู้สึก
ยังไม่พลิกชีวิตค่ะแต่ว่าก็ดีขึ้นค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมานี่คิดว่าจะทำได้สักเท่าไหร่คุณ
สักสามสี่เพลงก็น่าจะเต็มที่แล้วค่ะ

ในรอบนี้ใครจะเป็นคนร้องก่อน

ฝ่ายที่ประเดิมเวทีก่อนในวันนี้คือ
คุณซิมหญิงแกร่งที่โคตรนักสู้มาแล้วถึงสองคน
ตอนนี้เธอมีเงินสะสมในกระเป๋าอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาท
มาดูกันครับว่าเธอจะสะสมเงินทุนเพิ่ม
จากเพลงต่อไปนี้ได้สำเร็จหรือไม่
คุณซิมเวลาแต่งตัวอย่างนี้สามีเห็นบ่อยไหมคะคุณ

ชอบไหมคะ ต้องถามก่อน

ได้บทสดชื่นครับ

นี่เปลี่ยนภรรยาบ่อยมากนะมันเปลี่ยนฟิลนะ
ผมว่าเรามาเริ่มการแข่งขันกันในยกที่สี่กันเลยดีกว่านะครับ
คุณซิมก็ต้องขอให้มีสติดีนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
ยกที่สี่ของคุณซิมมาเลยครับ

นั่นคืออินโทรของคุณซิมนะคะในยกที่สี่

ว่ามันยากง่ายยังไงคะเพลงนี้ค่ะ
ก็เป็นเพลงที่ไม่ค่อยได้ร้องค่ะ แต่ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหกสิบสี่สิบค่ะ
หกสิบสี่สิบก็ยังใจชื้นนะในสถานการณ์ที่ไร้ตัวช่วยเลยจริงนะคะ
เพลงอะไรคะคุณซิม ค่ะ สาวบางกรวยค่ะ
ถึงจะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เป็นหน้าที่ของคุณซิมจะต้องผ่านเพลงนี้ไปให้ได้นะครับ
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนขอให้คุณซิมโชคดีกับเพลงนี้นะครับ
มีสติดีดีนะครับ พร้อมนะครับ ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลงมาครับ
ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา
คงแน่งนายเมืองนนสินา อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบางกรวย
ปทุมธานี เงินก็ดีขายที่ดินรวย
พอรวยพี่คงมีแฟนสวยทิ้งทางบางกรวยให้คอยโศกา
เธอ ย้ายไปดวงใจแทบหล่นโอ้สาวเมืองนนท์
ต้องทนบนหา อยากหิวมังคุด
ละมุดพุทธาไปให้หลายคราไม่กล้าจะทำ
วัน ไหนว่างให้มาบางกรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วง
ล้ำยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำ
ไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา
เธอ ย้ายไปดวงใจแทบปนโอ้สาวเมืองนน ต้องทนบนหา
อยากหิวมังคุดละมุดพุทราไปให้หลายคราไม่กล้าจะทำ
วัน ไหนว่างให้มาบางกรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ
ยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา เท่าที่
ฟังดูนะฮะก็ราบรื่น ไม่น่าจะมีสะดุดอะไรตรงไหนนะครับก็ร้องด้วยความค่อนข้างมั่นใจดูพอสมควร คุณซิมต้องบอกเลยว่าบนเวทีของเราเนี่ย

สู้เพื่อสามีสู้เพื่อลูกสู้เพื่อคุณแม่ เป๊กนับถือคุณซิมมากๆเลยค่ะคุณ ครับ

คุณซิมลงไปนั่งนะไปคุยกับสามีนะว่า

ปอบโยนกันนะคะส่งกำลังใจให้กันด้วย

ที่จะต้องขึ้นมาร้องในยกนี้
แม้จะอ่อนประสบการณ์บนเวที
แต่คุณกอล์ฟก็ยังมีตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวช่วย
มาเอาใจช่วยคุณกอล์ฟกันครับ
มุมแดงคุณกอล์ฟหนุ่มขายนมผู้มุ่งมั่นปลดหนี้ให้ครอบครัว
ถ้าคิดจะมีเมียต้องรักเมีย

ผมท่องงี้ทุกวันก่อนนอนครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธวัชชัยนะครับ
นามสกุลทินกระโทกชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับผม

กอล์ฟหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าซื่อ
ผู้ถือคติประจำใจว่า
รักเมียก็ต้องรักครอบครัวของเมียด้วย
และด้วยความดีที่ก๊อฟสั่งสมมานาน
ตลอดระยะเวลาการเป็นลูกเคยถึงสิบสามปี
ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากพ่อตาและแม่ยายว่า
กอล์ฟคือเคยชั้นดีมีคุณภาพ
ได้ลูกเขยดีเหมือนถูกหวย

และอาชีพการงานที่กอล์ฟทำก็คือ
พ่อค้าขายนมเหนียว

มันก็จะเหนียวแล้วก็ยืดนะครับ
เวลาเราทานไปเนี่ยมันจะเป็นการทานที่แบบฉีกแนว

หนุ่มหน้ามนคนหน้าซื่อ

เห็นคุณซิมร้องเมื่อสักครู่นี้นี่ขนาดบอกหกสิบสี่สิบนิ่งเลยสมาธิดีมาก
ใช่ครับ ก็ฟังเพลงให้ให้เยอะๆ ฝั่งเราเตรียมตัวมายังไงบ้าง
ค่ะ วันนี้ก็พร้อมแหละว่าทบทวนมาพอสมควรเหมือนกัน ฟังเพลงเยอะ
ครับ เห็นคุณก๊อฟเนี่ยเป็นคนแบบยิ้มอารมณ์ดีตลอดเลย
โดยเฉพาะคุณพ่อตาแม่ยายนี่การันตีมาเลยนะบอกว่าคุณก๊อฟเนี่ยเป็นลูกเขยชั้นดี
มาตรฐานจากพ่อตาแม่ยายเลยได้มายังไงฉายานี้

คือเอาลูกเขามาเลือกก็ต้อง รักครอบครัวเขาด้วย

เป็นอยู่ในความคิดสามัญสำนึกของคุณก๊อฟอยู่แล้วว่า
พ่อแม่เขาเราก็ต้องดูแลด้วย
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหมฮะ
ว่าเป็นลูกเขยที่ดีนะคะ
เขยคนนี้ดียังไงคะคุณแม่แอด

ทุกครั้งที่ว่ากลับมาจากตลาด

เวลาบอกว่าพ่อไม่สบายเขาก็พาไปหาหมอ
ทุกอย่างไม่ว่าจะเอ่ยปากหรือไม่เอ่ยปาก
ลูกเขยคนนี้คือพร้อมที่จะทำให้
พ่อบอกว่าได้ลูกเขยคนนี้เหมือนถูกลอตเตอรี่

วันที่หนึ่งครับ ครับ วันที่หนึ่งเลยเหรอ คุณตาตีไหนเล่าให้ฟัง
ก็คือการรับผิดชอบครอบครัว
แล้วเรื่องในครอบครัวเขาไม่เคยมีปัญหา
ดูแลดีเหมือนเป็นพ่อแม่ของตัวเอง
แล้วคุณก๊อฟนะครับคุณพ่อคุณแม่ของคุณก๊อฟยังอยู่ไหมฮะ
อยู่ครับก็คืออยู่อยู่คนละที่ครับแม่แม่ผมอยู่โคราชครับ
ก็คือทำงานเป็นเย็บผ้าเป็นสาวโรงงาน
แต่พ่อพ่ออยู่กรุงเทพครับทำขับรถนาย
ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ต่างคนต่างทำงาน
เคยถามพ่อกับแม่นะบอกว่าขาดเหลืออะไรไหม
พ่อกับแม่บอกว่าไม่ต้องตอนนี้ก็ยังหาได้อยู่
ค่ะยังแข็งแรงอยู่ ใช่ใช่ครับ
ก็เป็นคนที่เรียกว่ากระตันยูจริงเลยนะฮะ

แล้วนี่คุณก๊อฟได้ยินพ่อตาแม่ยายเขาคุยว่า
ลูกเขยดีเหมือนถูกลอตเตอรี่

เกิดภูมิใจครับ ดีใจที่แกแบบว่าชม
แกไม่เคยแบบว่าเอ่ยปากชมอะไรหรอก
ไม่เคยเอ่ยปากชมเลย ใช่ครับ อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินแบบชัดดีใจไหมคะ

นี่เป็นมุมหนึ่งในความน่ารักของ
ก็เรียกว่าสังคมไทยเราเป็นสังคมครอบครัวขยาย

อันนี้ถือว่าเราก็อยู่กันแบบไทยเราอยู่กันอย่างนี้

ได้คำชมจากพ่อตาแม่ยาย

หรืออยากฟังอะไรจากคุณภรรยาซะหน่อยไหม?
คุณตานมีอะไรอยากจะบอกคุณก๊อฟไหมคะ?

ก็ดีปานกลางค่ะ

พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับยกที่สี่นะครับ ขอบคุณครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรยกที่สี่ของคุณก๊อฟมาเลยครับ

ของคุณก๊อฟไปนะครับที่เปิดมาแล้วนะครับ
ได้เพลงในยกที่สี่นี้เป็นเพลงที่ไม่ยาก

ในเพลงนี้นะครับคุณก๊อฟจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขอให้โชคดีนะครับคุณก๊อฟขอให้ผ่านยกที่สี่นี้ไปด้วยกันกับคุณซิมนะครับ
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ที่สี่เพลงมาครับ
ฮักที่เจ้าให้
มา มันมีค่าสำหรับ
ร้ายมัน อ้ายนี้

โหสิมาพัว
ความฝันที่อ้ายเลยนะ
บ่เคยให้ใจกับไผ
ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิฮู้ซา
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง
เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า
ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา
ดูแลให้ดี
สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
ที่อ้ายนั้นมี
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน
เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี

ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อ้ายมีเหตุผล
บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า
ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา
ดูแลให้ดี
สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน
เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี

อ้ายมีเหตุผล
แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ
อ้ายบ่เคยคบใครหลายคน
มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามน
เสื้อใจอ้ายเด้อ
อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี
ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอ
ยังหวังดีกับน้องเสม
บ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ
บ่เคยรักใคร
แม่ นึกว่ามาร้องโชว์

ทั้งการใช้เสียงการเอื้อนการออกคำต่าง
ทำไมอินเนอร์ดีจังเลยเพลงนี้
ปกติก็ชอบร้องเพลงเศร้าๆอยู่แล้วเพลง
เพลงที่มันเศร้ามันก็เลย inner มันก็เลยมา inner มา
ก็เป็นเพลงในยกที่สี่ของคุณก๊อฟซึ่งจบลงไปแล้ว

เอาละครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วขอเชิญคุณซิมขึ้นมาเลยครับผม เชิญค่ะ

เพลงอ้ายมีเหตุผลเพลงที่ร้องจากใจของคุณก๊อฟ
แม้ในยกนี้นักสู้ทั้งสองต่าง
ร้องได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุดแต่ก็เกิด
ตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นช่วงหน้าไปฟังผลการ
ตัดสินกันครับ ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน เธอย้ายไปดวงใจแทบปน
โอ้สาวเมืองนนท์ต้องทนบนหา
สำหรับอ้ายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
ที่อายนั้นมี คุณซิมเนี่ยมาอยู่ในจุดเนี้ยหลายครั้งแล้วครั้งนี้รู้สึกยังไงครับ รู้สึกว่าทำดีที่สุดแล้ว
เอาละครับ ขอให้โชคดีทั้งสองท่านนะครับยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาทคุณกอล์ฟและคุณซิม

ร้องผิดครับ รักษาตาให้แฟนแล้วก็

ส่วนที่เหลือก็เป็นทุนการศึกษาให้ลูก ครับ
เอาไปใช้หนี้แหละครับเอามาเป็นทุนไว้สำรองในการขายของครับ

ทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณก๊อฟและคุณซิม

สิ้นเสียงประกาศของป๋านุ่ม
นักสู้ทั้งสองถึงกับหายใจไม่ทั่วท้อง
เพราะมีนักสู้เพียงหนึ่งเดียว
ที่ร้องเพลงในยกนี้ได้ถูกต้อง
ผู้ที่จะได้ยืนหยัดบนเวทีนี้ต่อไป
จะเป็นใครมาลุ้นกันครับ
จับมือกันไว้ได้เลยครับคุณก๊อฟกับคุณชิม
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ
และคนที่ร้องได้นะครับก็คือ

สถานการณ์พลิกนะฮะสถานการณ์พลิกนะฮะ
ร้องผิดนะครับคือคุณซิมค่ะ
นะครับร้องผิดตรงไหนฮะตรงนี้เลยครับ
รู้ไหมครับ รู้ค่ะท่อนที่สองเลยร้องว่าป่น
คุณก๊อฟนะคะ ชิงเงินทุนสะสมนะครับในยกที่สี่ไปได้นะครับ
คุณก๊อฟรับเงินทุนสะสมในยกที่สี่ไปสี่หมื่นบาทครับ
แต่คุณซิมไม่ธรรมดานะครับคุณซิมรับเงินทุนปลอบใจ
ในยกที่สี่นี้นะครับห้าพันบาทรวมกับเงินที่คุณซิม
ใช้ความสามารถของตัวเองสะสม แล้วก็ชิงมาได้จากทั้งสองคนที่แล้วนะครับ
รวมทั้งสิ้นวันนี้คุณซิมรับเงินทุนสะสมจากรายการของเรา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
เยอะมาก สามารถ ที่จะนำไปใช้ตามเป้าประสงค์ของคุณซิมได้นะครับ
ส่วนคุณก๊อฟเก็บสี่หมื่นไว้เดี๋ยวรอบหน้าเข้าไปชิงเงินกับคู่ใหม่
สี่หมื่นเนี่ยเก็บไว้ แล้วก็ไปเริ่มสะสมกันใหม่เก็บไว้
ถ้าสามารถชิงได้ก็สะสมต่อยอดไปได้เรื่อยนะคะเหมือนที่คุณซิมเคยทำมานะคะ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณซิมนะครับนักสู้ชิงล้านของเรา

ขอบคุณคุณคุณครับ
คุณซิมนักสู้สองสมัยของเราจำต้องจบเส้นทางการชิงเงินล้านไว้เพียงเท่านี้
แต่การต่อสู้ที่ผ่านมาก็ต้องขอคารวะหัวใจของเธอคนนี้จริง
ท่านใดที่อยากจ้างงานไปร้องเพลงนะคะก็
ไม่ว่าจะเป็นแต่งสวยแต่งมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ศูนย์
ถ้าอยากมีถั่วต้มไว้กินแบบกับแก้มในงานก็
ซิมชัยถั่วต้ม
นักสู้ชิงล้านนะครับที่จะมาชิงล้าน
กับคุณก๊อฟนะครับในวันนี้นะครับก็คือ
น้องยุ้ยนะครับเชิญพบกับน้องยุ้ยได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แต่เพลงเปิดตัวสดใสมากนะ
นี่ก็คือน้องยุ้ยนะครับก็จะเป็นนักสู้ที่จะมาชิงเงินล้านกับคุณก๊อฟ
ยังเป็นเด็กอยู่เลยเนอะอายุแค่เท่าไหร่ครับสิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปีนะครับวันนี้น้องยุ้ยนะครับก็มากับคุณแม่นะครับแล้วก็พี่ชาย
อยู่ทางด้านล่างนี้นะครับคุณแม่แยงนะครับแล้วก็พี่บอมนะครับ
สวัสดีนะครับ ยุ้ยเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ พี่ก๊อฟเขาล้มแชมป์สองสมัยเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้ก็มีเงินทุนอยู่แล้วกลัวเขาไหม มีวันวันนิดนึงค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะให้พี่ก๊อฟประเดิมต่อไปอีกสักเพลงหนึ่งในยกของยุ้ยนะเริ่มต้นกันในยกที่หนึ่งรอบนี้
ให้ยุ้ยไปนั่งกับคุณแม่ก่อนนะคะเชิญค่ะ
มั่นใจกว่าเดิมไหมรอบนี้ พร้อมเลยไหม มั่นใจครับ พร้อมครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงยกที่หนึ่งของคุณกอล์ฟมาเลยครับ
เริ่มต้นในยกที่หนึ่งนะคะ

มันเป็นเพลงของศิลปินไม้พิรมพรนะครับ

คะ ยอดรักใช่ไหมแม่

ชื่อเพลงเหรอคะพอจะรู้จักไหมคะ ไม่ไม่

คุณกอล์ฟก็ยังคิดว่าเป็นเพลงของพี่ไมค์
แต่จริงแล้วเพลงนี้คือเพลงของอาแอลยอดรักครับ

มาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน ชื่อเพลงเหรอคะพอจะรู้จักไหมคะ ไม่

เรามาเริ่มต้นกันใหม่ในยกที่หนึ่ง

ตัวช่วยเลือกใช้ได้สองตัวช่วยตลอดการแข่งขัน

คุณกอล์ฟครับมีปัญหาแล้ว
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองหรือว่าแผ่นที่สาม
คุณก๊อฟเลือกแผ่นไหนครับ
สองนะครับ
มาดูกันนะครับตัวช่วยแผ่นที่สองของคุณกอล์ฟก็คือ

เพลงเก่งของคุณก๊อฟคือเพลงอะไรครับ

เป็นคนชอบเพลงเศร้าจริงนะ
ค่ะ มันตรงกับชีวิตผมเลย ใช่ครับ เหรอครับ
เนื้อเพลงอะไรทุกอย่างเลยตั้งแต่ท่อนแรกจนท่อนจบ

พร้อมนะครับครับอ่านะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก
จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รักจำลา
มาหางานทำอาบเหงื่อต่างน้ำพล้ำอยู่กับงาน
ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ
เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำ
แต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ
หมดแรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจน สู้และดิ้นรนบางครั้ง
ก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้ง
เงินซื้อข้าวยังไม่พอ
มันท้อมันตรมเพียงใดช้ำใจปวดร้าว
กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอ
ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า
ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า
กลับมาบ้านเรายังมีพ่อแม่เฝ้ารอ
หมดแรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจน
สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ
ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ
มันท้อมันตรมเพียงใดช้ำใจปวดร้าว
กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอ
ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า
ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า
กลับมาบ้านเรายังมีพ่อแม่เฝ้า

อินกับเพลงนี้มากเลยใช่ไหมครับ
มันตรงกับชีวิตผมทุกอย่างเลยครับ ทุกท่อนทุกท่อนทุกท่อนของเพลงเลย

สู้ชีวิตเองแต่เด็กหน่อย ปวชก็หาตังค์เรียนเอง ปริญญาตรี ค่ะ
ก็หาตังค์เรียนเอง เก่งมากค่ะคุณก๊อฟเก่งมาก คุณผู้ชมเรียนมากว่าจะจบมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
แล้วมาตกงานเสียดายความรู้ที่เรียนมาที่สะสมมานะคะ
ถ้าเกิดมีเท่าแก่หรือว่าโรงงานไหนสนใจนะคะ
สามารถติดต่อคุณก๊อฟได้ผ่านรายการของเราก็ได้

สิ่งที่หวาดเสียวคุณก๊อฟ เวลาเราอินเยอะเนี่ย
ปกติร้องเนี่ยท็อปฟอร์มมากแต่อันนี้เสียงสั่นเคลือเลย

ก็ขอให้โชคดีนะครับเรายังจะไม่เฉลยกันในตอนนี้นะครับ
ต้องรอให้ร้องครบทั้งสองคนก่อนถึงจะเฉลย
และวันนี้เวลาของเราก็ไม่พอซะแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นน้องยุ้ยนะครับต้องมาร้องกันในคราวหน้านะครับ

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

หลังเคารพทงชาติ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะชีวิตต้องสู้ค่ะ
ดีแล้วใช่ไหมคะที่เรามีโอกาสได้ลืมตามาสู้ในทุกวันค่ะ
สู้กันต่อเลยค่ะกับรายการเกมต่อชีวิตคุณพี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ
กว่าจะพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมวันนี้สวัสดีครับ
เพลงแรกในการสู้กับน้องยุ้ยของคุณก๊อฟก็จบไปแล้ว
ถึงกับต้องงัดตัวช่วยมาใช้กันเลยทีเดียว
ส่วนน้องยุ้ยผู้ท้าชิงเห็นใสแบบนี้
บอกเลยว่าดีกรีและเรื่องราวของเธอนั้นไม่ธรรมดา
ลีลาการร้องจะเป็นอย่างไรแม่นเนื้อเพลงขนาดไหน
ต้องมาติดตามกันในครั้งหน้าครับ
ถึงบนเวทีนี่ซิมจิแพ้
แต่ว่าบนเวทีชีวิตอย่ายอมแพ้เด้อสู้ๆ

ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ

ฝากทางบ้านเป็นกำลังใจให้พี่ก๊อฟด้วยนะคะ

รอบนี้พี่กำนันเหมารอบนี้พี่กำนันเหมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ไก่

สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอก
คุณก๊อฟและน้องยุ้ยนะครับ
ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนนะครับ ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการ กด subscribe และกดกระดิ่ง

ร้องได้ให้ล้าน นักสู้